เสาร์นี้มีข่าวฮือฮาอดีตนายกทักษิณครับเลื่อนแล้วเลื่อนอีก
เลื่อนต่อครับชัดเจนแล้วนะครับหลังจากมีกระแสข่าวลือว่าอาจจะเลื่อนการเดินทางกลับเมืองไทย
จากเดิมจะกลับ สิบ สิงหาคม วันนี้ช่วงก่อน เก้าโมงเช้านี่คือทวิตข้อความ
ค่ะ เมื่อเช้านี้เลยครับพี่มิ้วคุณผู้ชม ผมขอเลื่อนการเดินทางกลับประเทศไทยครับ
ไปดูข้อความเต็มๆกันหน่อยนะครับ ชัดเจนแล้วเพราะว่ายืนยันโดยเจ้าตัวครับ
ทวิตข้อความเมื่อตอน แปดโมงห้าสิบห้านาทีวันนี้ครับ ห้า สิงหาคม
ผมขอเลื่อนวันเดินทางกลับไทยจากวันที่ สิบ ไปอีกไม่เกิน สอง สัปดาห์
วันเวลาจะแจ้งอีกครั้ง หมอเรียกให้ไปตรวจร่างกายก่อนครับ
ก็ระบุเอาไว้นะครับว่าจะกลับเมืองไทยเนี่ย
เดิม สิบ สิงหาขอเลื่อนไปก่อนไม่เกิน สอง สัปดาห์ก็ต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะฮะ
ว่านับจากวันไหนถ้านับจากวันนี้ที่ทวิตไม่เกินสองสัปดาห์
ก็คือไม่เกิน สิบเก้า สิงหาต้องรู้ความชัดเจน
แต่ถ้านับตั้งแต่ สิบ สิงหาคมเดิมเป็นกำหนดการที่จะกลับเมืองไทย
ก็ต้องไม่เกิน ยี่สิบสี่ สิงหา น่าจะรู้ความชัดเจน
ให้เหตุผลว่าหมอเรียกให้ตรวจร่างกายครับ
เลยมีแฮชแท็กเพอร์เจอร์ออกมา
ลูกสาวบอกเพอร์เจอร์วันนี้ข้อความนั้นวนกลับมาครับ
นี่เป็นการเลื่อนกลับไทยครั้งที่ สิบเก้า แล้วครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
หลังจากเมื่อ ยี่สิบหก กรกฎาคมวันคล้ายวันเกิด ปีนี้ของคุณทักษิณเนี่ย
ลูกสาวคุณอุ้งอิงแพทองทานเนี่ยนะครับภาพนี้โพสต์ข้อความในช่วงล่างๆบอกว่า
คือพิมพ์ไปก็รู้สึกว่าไม่น่าเชื่อมือสั่นใจสั่น
ว่าพ่อกำลังจะกลับเมืองไทยแล้ว สิบ สิงหาคม
ลงที่สนามบินดอนเมือง
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ประมาณ สิบเอ็ด วันเองนะครับ
หลังจากแจ้งข่าวปรากฏว่าเลื่อนกลับไทยครับ
และ ยี่สิบแปด กรกฎาคมคุณทักษิณเนี่ยมีการทวิตข้อความ
หลังจากที่คุณเสกโลโซนั้น
มอบเพลงให้กับคุณทักษิณ เจ้าตัวก็บอกเลยว่า ค่ะ
ขอบคุณเสกมากที่ร้องเพลงนานเท่าไหร่ก็รอให้ผม
คอนเสิร์ตคราวหน้าถ้าเบิร์ตไม่ว่างเชิญผมแจมได้นะครับ
คนก็ยิ่งรู้สึกว่าสงสัยกลับแน่รอบนี้
สุดท้ายเลื่อนนะครับ ต้อง จับตาแล้วครับว่า ค่ะ
ครั้งที่ ยี่สิบ ที่คุณทักษิณบอกให้รอ
แล้วบอกว่าอีกไม่เกินสองสัปดาห์

แต่ถ้าหากว่าเทียบไทม์ไลน์การเมืองแล้วเนี่ย
ในช่วงประมาณไม่เกิน สิบเก้า สิงหาหรือไม่เกิน ยี่สิบสี่ สิงหาคม
ช่วงนั้นสารรัฐมนุนน่าจะมี
การพิจารณาคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วหรือเปล่า
และการโหวตนายกอาจจะมีความชัดเจนแล้วหรือไม่

ออนไลน์ครับชาวเน็ตหลายคนไปคอมเมนต์
ใต้โพสต์ใต้ทวิตของคุณทักษิณบอกเลยว่า

บ้างก็บอกว่าโอ้โหคุณจตุพรพรมพันธ์
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตนี่ทำนายแม่นมาก

เลื่อนกลับนี่ฮะตรงตามที่คุณจตุพรพูดแม่นจริงค่ะคุณชูวิทย์
บางคนคอมเมนต์บอกเพอร์เจอร์ ข้อความนี้กลับมาครับ เพราะว่าเป็น
ข้อความที่คุณชูวิทย์เคยโดนตอกใส่ในคอมเมนต์ใช่ไหมฮะ บาง ใช่ค่ะ
ส่วนติดแฮชแท็กเพอร์เจอร์ด้วยครับไม่ใช่มาแค่ข้อความ เป็น
แฮชแท็กเลยครับ แล้วมีหลากหลายความเห็นนะครับ แต่พี่มิว
ต้องให้ความเป็นธรรมกับอดีตนายกทักษิณด้วยนะ คือจริงๆหลายคนบอกท่านเลื่อนครั้งที่สิบเก้า
ครั้งที่ยี่สิบแล้วเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าต้องให้ความเป็นธรรมท่านด้วย
เท่าที่จำได้ท่านเปลี่ยนใจเรื่องการเลื่อนกลับบ้านเนี่ย
แค่สองครั้งเท่านั้น ครั้งแล้ว กับครั้งเล่า ค่ะ โอ้โฮ
อีเจี๊ยบนี่ปิดเพจ เฟซบุ๊ก ไปแล้วใช่ไหมเลิกทำเพจแต่ว่า Twitter
ขณะที่อดีตสสของก้าวไกลอย่างคุณเจี๊ยบอมรัตน์โชคประมิตรกุล
ครับกรรมการบริหารพรรคก้าวไกล รีทวิตและใส่ข้อความด้วยครับ
บอกว่าอยากให้คุณทักษิณตรงไปตรงมาสักครั้ง
ว่าข้อเท็จจริงคือรอตั้งรัฐบาลเสร็จก่อน
ไม่ใช่หมอเรียกไปตรวจร่างกาย
เพราะเหตุผลที่คุณทักษิณบอกก็คือหมอเรียกตรวจร่างกาย
เลยต้องเลื่อนการกลับไทยใช่ไหมครับ
เจ๊เจี๊ยบบอกเลยว่าว่ากันตรงเถอะ

ด้านคุณสมชัยแสวงการครับสวโพสต์บอกว่า
ท่าทางจะเลื่อนยาวไป
เสียดายอุตส่าห์ล้างจุดจุดจุดรอ

แล้วก็มีการแนบโพสต์ของคุณทักษิณ

เพอร์เจอร์ตามที่เห็นหน้าจอนี้นะครับ

คนนี้ก็เผ็ดร้อนทุกครั้งเวลาทวิตข้อความ

สสวิโรธลักษณะอดิศรครับสสก้าวไกล
ทวิตภาพเพราะก่อนหน้านี้ครับคุณผู้ชมพี่มิ้ว
มีมิจฉาชีพเขาก๊อปปี้ข้อความ
บอกว่าคุณทักษิณจะกลับเมืองไทยช่วงที่เป็นข่าวฮือฮา
แล้วบอกว่าขอสามร้อยโอนให้หน่อยเพราะว่าไม่มีตังค์
คุณวิโรธเอาภาพนี้มาใช้แล้วบอกว่าอย่างนี้ฮะ

เหมือนมีมิจฉาชีพปลอมโปรไฟล์เป็นรูปคุณทักษิณ
บอกช่วยโอนเงินให้ สามร้อย หน่อยติดขัดเรื่องค่าเดินทางกลับไทย สามร้อย

ก็เลยเอามาทวิตข้อความแล้วก็มีภาพร้องไห้

คือการจะเดินทางกลับมาประเทศไทยหรือไม่
ของคุณทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ย
มันไม่ใช่แค่เรื่องว่าเลื่อนหรือไม่เลื่อน
แล้วเลื่อนต่อเลื่อนอีกมันน่าสนใจตรงที่
มันส่งแรงกระเพื่อมทางการเมือง ใช่ครับ

เลื่อนรอจัดตั้งรัฐบาลหรืออย่างไร
คือมันเกิดคำถามเยอะในมิติทางการเมืองนะคะ

ผู้มาก่อนการโหนผู้ทำนายถูกตลอดเลย
วิเคราะห์แม่นคุณชูวิทย์กระมวลวิสิต

หมอจะตรวจร่างกายถึงขนาดเลื่อนกลับเลยเหรอ
หาข้ออ้างที่ทำให้คนไทยเชื่อมากกว่านี้ดีกว่าไหม
เดี๋ยวมีใครไปบอกว่าเพอร์เจอร์
ทุกอย่างเลื่อนทั้งสารรัฐธรรมนูล

โหวตนายกการเลื่อนกลับไทยของทักษิณ

มันส่งผลทำให้เห็นว่าเออทำไมต้องเลื่อน
แล้วทำไมทำไมมันถึงเชื่อมโยงอะไรกันแบบนี้

คงมีจตุพรกับชูวิทย์สองคนเท่านั้นที่รู้ว่าท่านไม่กลับ
คนที่เคยติดคุกจะรู้ว่าการก้าวเท้าเข้าคุกล้วนอยู่ที่ใจ
การกลับหรือไม่กลับจึงอยู่ที่ใจ

โหนผู้ที่วิเคราะห์แม่นแล้วก็ทำนายถูกตลอด
อย่างที่มิ้วบอกไปคุณจตุพรพรมพันธ์นะคะ
คุณจตุพรพรมพันธ์ได้ให้สัมภาษณ์กับทางทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เกี่ยวกับเรื่องของการเลื่อนการเดินทางกลับเมืองไทยของคุณทักษิณนะคะ
บอกว่าเห็นการประกาศของคุณทักษิณหลายครั้ง

และสุดท้ายเชื่อว่าไม่ได้กลับ
คุณผู้ชมคุณจตุพรฟันทงเอาไว้ว่า
สุดท้ายเชื่อว่าไม่ได้กลับ
โดยเชื่อว่าหลังเข้าพบแพทย์เพื่อตรวจร่างกาย
ก็จะห้ามเดินทางไกลในช่วงเวลานั้น
และการเลื่อนเดินทางออกไปอีกสองสัปดาห์
ก็จะไปโยงกับที่สารรัฐธรรมนูล
วินิจฉัยคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดิน
ดังนั้นก็เลยเชื่อว่าภายในสองสัปดาห์
ประเทศไทยยังไม่ได้จัดตั้งรัฐบาล

นางสาวแพทองทานชินวัฒน์ลูกสาว
ที่เป็นผู้ประกาศว่าพ่อจะกลับบ้าน

ทีนี้ค่ะคุณจตุพรบอกว่า
สังคมต้องเห็นใจคุณอุ้งอิ๊งนะ
ที่คุณอุ้งอิงเป็นผู้ประกาศว่าพ่อจะกลับบ้าน
เพราะถ้าพ่อกลับมาต้องติดคุก
เชื่อว่าครอบครัวก็คงจะไม่ยอม
คุณจตุพรเชื่อว่าคุณทักษิณตั้งใจ
และมั่นใจว่าจะได้กลับบ้าน
หลังมีดิวที่ชัดเจน

แต่ถ้าได้ตั้งรัฐบาลทุกอย่างมันจะลงล็อก
แต่การกลับมาบ้านแบบเท่
ไม่ติดคุกเลยสักวันเดียวเนี่ย
มันยาก มันเป็นดิวที่ยาก
เพราะคดีของคุณทักษิณเป็นคดีทุจริตคอรัปชั่น

คุณจตุพรบอกว่าผมเนี่ยติดคุกมาหลายครั้ง
ไม่เคยเห็นการขออภัยโทษเฉพาะรายในคดีลักษณะแบบคุณทักษิณเลยนะ นับจากวันที่สิบแปด สมมุติว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย นัดอ่านว่ารับหรือไม่รับวันที่สิบหก นะครับสมมุติว่ามีคำสั่งไม่รับเอาโอเคขั้นตอนการเลือกก็ ก็เกิดขึ้น เกิดขึ้นเนี่ยกว่าจะได้
ฐบาลเอาบวกเอาบวกเอาสิบหกก็ได้หรือว่าสิบเจ็ดก็ได้บวกไปสิบสี่เอาสิบเจ็ดเอา บวกไปสิบสี่เดือนนี้มี สามสิบเอ็ดวันก็ไปชนสิ้นเดือนเอา ต้นเดือนเอา
ถามว่าได้นายกได้คอรมอ ถวายสัตว์ แถลงนโยบาย
ที่ประชุมรัฐสภาได้รัฐบาลจริงแล้วหรือยัง
เพราะฉะนั้นสองสัปดาห์ไม่มีทางจะได้รัฐบาล
นับจากวันที่สิบแปด คือหมายความว่าเป็นไปไม่ได้เลย
เพราะว่าท่านบอกว่าเลยตามกำหนดเดิมคือนับถ้านับวันวันที่สิบก็วันที่ยี่สิบสี่

สิบหกเลย อันนี้คำนวณให้ล่วงหน้าเลย

และนี่นะครับผมก็เชื่อว่าแพทย์จะแนะนำให้ท่านว่าห้ามเดินทางในระหว่างนี้

เพราะผมเป็นคนพูดบอกว่า ให้ไปหาหมอมีปัญหาเรื่องสุขภาพเถอะ
ให้เป็นเหตุผลมันก็มาเป๊ะเลย
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมรอดูแล้วกันเนอะว่าการ ทำนายทายทัก ครับ
วิเคราะห์ของคุณจตุพรครั้งนี้จะเป๊ะอีกหรือเปล่า
หมอจะห้ามงดเดินทางไกลระยะนี้หรือเปล่า
แล้วก็จนสุดท้ายก็ไม่ได้กลับมาหรือยังไง
ครับ คุณจตุพรฟันธงถึงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีด้วยอะค่ะคุณผู้ชมครับ
ว่าสุดท้ายเนี่ยคุณทักษิณจะถูกหลอก

แล้ว สุดท้ายเนี่ยนะจะไม่ สำเร็จ อะไร สัก อย่างเลย เดือนนี้มีสามสิบเอ็ดวัน ก็ไป จนถึง สิ้น ต้นเดือนเนาะ ถามว่าได้ เหมือนอยากกลับบ้านเนี่ยได้กลับไหม เอาก่อน เห็นไหมเขาเรียกว่าต้มตามความอยาก ทีนี้เนี่ยนะครับนายก

ทันทีที่ส่งคุณอุ้งอิงมาเนี่ย
เห็นไหม ทุกคนก็

เขารู้ว่าคุณไม่คิดจะวางมือจริง

อันนี้ก็พอเขาตกก็ติดพั่วเลย